จริงนะน้องสาว ผิวขาวเหมือนกับผลแตงร่มใบ
ทำบุญมาแต่ปางใด
คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ตลาดสดตลอดข่าวของเรานะคะ
วันนี้ได้เวลามาอัปเดตราคาสินค้าที่ตลาดกันแล้วค่ะ
เริ่มกันที่ราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลยค่ะ
นี่เลยนะคะหมูเนื้อแดงนะคะวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ส่วนสะโพกไก่นะคะห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองค่ะ
ต่อกันด้วยราคาของผักกันบ้างนะคะ
กาดขาวค่ะสิบหกบาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีน ยี่สิบแปด บาทต่อเข่ง
ผักชีไทย หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ปิดท้ายกันที่ราคาของพริกจินดาแดง
วันนี้ขายอยู่ที่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมจ้า
เอาล่ะส่วนพรุ่งนี้ราคาสินค้าของเรา
จะปรับเปลี่ยนไปมากมายขนาดไหนอย่างไร
กลับมาอัปเดตกันต่อในตลาดสดตลอดข่าวของเรานะจ๊ะ
อย่าลืมนะคะออกไปตลาดก็สวมใส่หน้ากากอนามัย
แล้วก็ล้างมือกันบ่อยหลังจากกลับมาถึงบ้านกันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมด้วยความเป็นห่วงเป็นใยค่ะ